คืนนี้เชื่อว่าหลายคนเตรียมของดำไว้แล้วในการที่จะไหว้พระราหูนะครับ
เพราะว่าคืนนี้สามสิบมีนาคมก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับพระราหู
จะมีการย้ายจากราศีพฤศพเข้าสู่ราศีเมษนะฮะ
ซึ่งก็ตรงกับดวงเมืองประเทศไทย
แล้วก็อาจจะไปโดนกับราศีต่างด้วย
ราศีไหนจะดีราศีไหนจะ

ราศีไหนจะต้องระวังดีกว่า
เออก็ต้องฟังตรงนี้กันหน่อยนะฮะ

อาจารย์ช้างก่อนเลยอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลาเปิดเผย
บอกว่าพระราหูที่ย้ายมาครั้งนี้
มีชื่อว่าราหูเทวีโชค

วันที่สามสิบมีนาคมคืนนี้แหละครับ
เวลาตีสองยี่สิบสี่นาที

ใช้เลิกยี่สิบนาฬิกาสิบสองนาที

ในการไหว้รับแล้วก็ไหว้ส่งราศีก็ได้นะครับ
ส่วนราศีไหนพระราหูจะย้ายเข้าราศีไหนพระราหู
ออกทั้งสิบสองราศีมีคำตอบให้แล้วฟังเต็มจากหมอช้างกันเลยนะฮะ
พอหลังจากวันที่ สามสิบ แล้วเนี่ยพระราหูเนี่ยหมายถึงเรื่องต่างประเทศ
แล้วก็การเดินทางไกลนะครับมันจะทำให้โลกของเราใบนี้
เพราะราศีเมษเนี่ยเป็นราศีของโลกเราด้วยนะครับจะเริ่มมีการเดินทางที่มากขึ้น
แต่คนที่ออกเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่าดีจริงๆเพราะว่าราหูรอบที่แล้วเนี่ยแรงมาก
นะครับอย่างผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนะครับพฤษภเนี่ยโดยอันนี้โดยส่วนตัวนะครับ
คือคนที่มาปรึกษาผมเนี่ยนะครับคนที่แบบไม่สบายติดโควิดเนี่ย
โดยสถิติเนี่ยเกิดราศีพฤษภเยอะกว่าราศีอื่น ส่วนอีกราศีหนึ่งนะครับ
ก็คือราศีพิจิกนะครับสองราศีเนี่ยพฤษภกับพิจิกเนี่ยเวลาไหว้พระราหู
เขาให้อธิษฐานว่าเป็นการส่งพระราหูออกจากดวงของเรานะครับ
ก็คือให้ท่านเนี่ยไปแล้วอะไรที่ไม่ดีก็ให้ออกไปให้หมด

ในขณะที่ราศีเมษกับราศีตุลเนี่ยเป็นราศีที่ ต้อนรับพระราหูเข้ามา
ให้เกิดโชคแบบเทวีโชคนะครับก็คือเป็นโชคแห่งการค้าขาย
แห่งความเจริญก้าวหน้าที่ดีในชีวิตครับ
อย่างราศีมังกรเองเนี่ยนะครับก็เป็นราศีที่พระราหูเนี่ยนะครับ
เป็นเพื่อนกับราศีของเราอยู่แล้วนะครับอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องครอบครัวที่อยู่อาศัย
ราศีกุมนั้นนะครับเป็นราศีที่โดดเด่นในเรื่องของการเจรจาความก้าวหน้าสังคมใหม่ๆ
ส่วนราศีมีนเนี่ยต้องเตือนเรื่องเงินหน่อยครับเพราะว่าราหูรอบนี้เนี่ย
ทำให้ราศีมีนจับจ่ายใช้สอยเยอะกระเป๋ารั่วส่วนผู้ที่เกิดในราศีเมถุนนั้นนะครับ
ก็เป็นราศีที่เด่นเรื่องโชคลาภนะครับจริงราหูย้ายเนี่ยให้ผลดีในเรื่องของโชคลาภการเงิน
ในขณะที่ราศีกรกฎนั้นนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเยอะนะครับ
แล้วก็ชีวิตเนี่ยอาจจะต้องมีโปรเจกต์มีงานใหม่เข้ามา
ราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่โดดเด่นในเรื่องของชื่อเสียงนะครับ
การโปรโมทโกอินเตอร์นะครับบทบาทใหม่หน้าที่ใหม่ชีวิตมีความก้าวหน้านะครับ
มีการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ดีขึ้น
ที่เกิดในราศีกันนะครับก็ถือว่าเป็นราศีที่ศัตรูอุปสรรคจะน้อยลงนะครับ
ใครที่แบบไม่ชอบเรามีเรื่องมีคดีความอะไรอะไรที่ยอมมาได้ให้ยอมกันไปนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งราศีคือราศีธนูนั้นนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับเรื่องการลงทุนนะครับ
โอ้โหนั่นแหละฮะครบทุกราศีนะ
ส่วนเคล็ดลับสำหรับการไหว้พระราหู การไหว้รับราหูเนี่ยสามารถทำได้ง่ายๆนะที่บ้านโดยนำของดำแปดหรือ สิบสอง อย่างตามกำลังศรัทธามาไหว้ในช่วงเวลา สองทุ่มสิบสอง นาทีนะฮะ
โดยผู้ไหว้ต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือซึ่งถือว่าเป็นทิศทางของพระราหู
หลังไหว้เสร็จก็ลาของไหว้มาทานเพื่อความเป็นสิริมงคลก็ได้นะครับ
หมอช้างยังเปิดเผยว่าถ้าตั้งใจไหว้พระราหูดีๆรอบนี้ปังปุริเย่แน่นอนนะฮะ โอ้
จะไหว้พระราหูอยู่ที่บ้านนะครับคุณก็หาของที่มันหาได้ง่ายๆตามร้านสะดวกซื้อทั้งหลาย
ก็แนะนำว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนสองทุ่มสิบสองนาที นะครับนาฬิกาชี้ไปที่เลขแปดก็คือเลขพระราหูอืม
จุดหนึ่งสอง ก็คือกำลังพระราหูนะครับของวันที่สามสิบ ซึ่งเป็นวันพุธกลางคืนพอดีอืม
ตัวเราหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็อธิษฐานขอพร
แล้วก็ลาของไหว้อย่างละนิดอย่างละหน่อยมารับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคล
ส่วนเรื่องของสถานการณ์โควิดการเมืองสงครามระหว่างประเทศ
หลังพระลาหูย้าย สามสิบ มีนาคมเนี่ยหมอช้างเปิดเผยว่า สอง อย่างแรก
ก็คือโควิดกับการเมืองจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น
แต่ที่อยากให้จับตามองคือสงครามระหว่างประเทศ
ที่ดูแล้วว่าน่าจะลุกลามบานปลายนะฮะอาจจะส่งผลกระทบถึงบ้านเราด้วย
ดังนั้นใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวพันกับต่างประเทศ
ก็ต้องเตรียมตั้งรับให้ดีนะฮะ
จริงแล้วใกล้กับที่หมอปลายบอกเลยค่ะ
คือสอดคล้องกันเลยเพราะว่าหมอปลายพลายกระซิบเนี่ยนะคะก็เปิดใจกับทีมข่าวเหมือนกัน
ว่าจะยืดเยื้อพักใหญ่เลยส่วนโควิดจะคลี่คลาย

คลี่คลายค่ะใช่ฉีดวัคซีนครบแล้วทุกอย่างโอเคแล้ว
เราก็ยังอยู่เราสู้กันได้

พุ่งค่ะพุ่งแต่ว่าเราก็ต้องชินกับมัน

ค่ะ ก็ตามนั้นเลย
ใช่มีอีกตามนั้นตามนิทานเลย

มันขึ้นอยู่กับว่าเราจงใจรับหรือเปล่า

สวดคาถาพาหุง กันไว้เลย

แต่บางคนถ้าไปไหว้รับเข้ามามาก
แล้วดวงไม่ตรงมีสิทธิ์กระทบสูงมาก
เพราะฉะนั้นปายคิดว่าสวดมนต์บทพาหุง
เป็นวิธีกันทุกอย่างได้ดีที่สุด

ราศีที่พระราหูจะย้ายออก
ก็คือราศีพฤศพกับพิจิกนะฮะ
วุ่นที่เคยจัดหนักมาก็จะผ่อนหนักเป็นเบา
ส่วนที่พระราหูจะย้ายเข้าก็มีราศีเมษกับราศีตุล
แต่เขาบอกว่าพระราหูย้ายเข้าไม่ได้หมายถึงไม่ดีอย่างเดียวนะ

ถูกต้องแล้วก็ที่หมอปลายบอกว่าให้สวดพาหุงนอกจากนั้น
ก็คือคิดดีพูดดีทำดีและสิ่งดีก็จะเข้ามานะคะ